ทีนี้พาคุณผู้ชมไปที่นครสวรรค์ค่ะ
มีสองสามีภรรยาชาวนครสวรรค์เขาก็ติดป้ายประกาศ

ว่าเขาเอารถของกลางไปจอดไว้ที่โรงพักนครสวรรค์

ลงอะไรเครื่องยนต์มันถูกถอดไปหมดเลยเนี่ย

ติดป้ายแบบร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ประจานไปด้วยในตัว
คือระหว่างเป็นคดีความก็จอดที่โรงพัก

คือสองสามีภรรยาเขาบอกว่าคือทั้งคู่เนี่ยเขาขายรถมือสอง อ่า
แล้วเขาก็ไปประมูลรถที่เป็นรถประสบอุบัติเหตุนะคะ
เพื่อที่จะเอารถเหล่านั้นไปซ่อมแล้วก็เอาไปขายต่อ
แต่พอไปขายต่อแล้วเนี่ยมีคนมาติดต่อขอซื้อ
แบ่งจ่ายเงินเป็นงวดงวดแรกจ่ายเพราะงวดต่อมาไม่จ่าย
สองสามีพระยาก็เลยไปยึดรถเนี่ยกลับคืนมา
แล้วก็เอารถไปไว้ที่โรงพัก
รอให้คนซื้อเนี่ยเอาเงินมาจ่ายให้ครบ
พอสุดท้ายคนซื้อเข้าไปหาเงินมาได้จะจ่ายครบแล้ว
พร้อมจะจ่ายเงินเขาก็เลยมาเอารถของกลางที่จอดอยู่ที่โรงพัก

ปรากฏว่ามันเหลือแค่โครงอะค่ะ

สองสามีภรรยาค่ะลองฟังเสียงเขาดูหน่อยนะคะ
ร้อยเวรเขาโทรมาหาผมให้มาคุยกัน
ผมก็เลยบอกร้อยเวรว่าถามคนซื้อว่ามีเงินให้ผมครบไหม
เพราะผมมีพร้อมเล่มให้ใช่ไหม
ทีนี้คนซื้อไม่มีเงินให้ผม ผมก็เลยผมไม่ไป
ผมก็เลยบอกผมไม่ไป ไปก็ไม่ได้ตังค์ผมจะไปทำไม
เขามาติดต่อว่าเขาจะมาจ่ายเงินส่วนที่เหลือแล้ว
แต่ผมบอกโอเคจ่ายแต่เขาขอไปดูรถก่อน
ผมบอกไปดูแล้วก็ไม่ต้องเรียกผมไปแล้วไปดูเลย
แล้วเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินต่อหน้าร้อยเวร
นายมณพไปดูไปถามร้อยเวรว่ารถอยู่ไหน
ร้อยเวรเขาบอกว่าไม่รู้ ลองไปถามดูไปหาดู
นายมณพเขาเจอรถผมไม่รู้เขาเจอยังไงนะ
ไม่รู้เขาเจอยังไงรถอยู่ในอู่ช่างแดงจากรถไปนั้นมันเหลือสภาพเนี้ย
นี่ค่ะนายสมพงศ์ก็พูดถึงอู่ช่างแดง

เจ้าของอู่ช่างแดงนะคะนายสุพศน้อยวงก็เป็นคนรับซื้อรถมาชำแหละ
นายสุพธบอกว่าตำรวจบอกให้ไปเอารถจากโรงพัก มีสามคัน
รวมถึงคันนี้ด้วยคันนี้เป็นรถกระบะมิซูบิชิสีเทา
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ททงสองศูนย์หนึ่งจังหวัดสะแก้ว ครับ
เขาก็ไปเอามาสองหมื่นบาท
แล้วก็เอาเครื่องยนต์ข้างในรถไปขายเป็นอะไร
เขาบอกเขาไม่รู้นี่ว่ารถคันนี้เป็นของใคร

คงลักษณะเหมือนของกลางประมูลขายเหมือนควายเมื่อวานอะ
ใช่ แต่นี่มันเป็นรถเขาเลยไปจ่ายเนี่ย

เหลือแต่โครงเหลือโครงก็เอาไปคืนที่โรงพัก
ฟังเสียงเจ้าของอู่ช่างแดงค่ะ
ได้ของโรงพัก เอามากี่คันตอนนั้น สามคันหรือสี่คันเนี่ยคันขาดขาดมั่งตอนตอนมั่งเละๆเทอะๆนะ เรามาชำแหละเครื่องขายเหรอคะ อ่าก็แกะอะไรขายผมบอกผมไม่รู้เรื่องแล้วก็ให้ผมมาผมก็มา ก็ไวๆกับตำรวจเองวะ ก็เรื่องนี้มันต้องนานแล้วเพราะว่าตำรวจยอมใช้ยอมอะไรแล้ว เออเออเออ

ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมายังไงนะคะ
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพเมืองนครสวรรค์บอกว่า
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วอะค่ะ
นายสมพงศ์ผู้ที่เป็นสามีนะคะ
ว่าให้ไปช่วยยึดรถมาเก็บไว้หน่อยที่โรงพัก

ซึ่งก็ปล่อยมานานนะคะ

เรียกนายมานพคนซื้อที่ไม่ยอมจ่ายเงินครบเนี่ย
คุยกันมาไกลเกลี่ยเพื่อรับรถคืน
แต่ตัวนายสมพงศ์ให้ภรรยาไปแทน

ทั้งคู่รับรถกลับไป
ในสภาพสมบูรณ์เหมือนตอนที่ยึดมา

ผู้ซื้อนะคะนายมานพ

ตำรวจแล้วตำรวจเขาบอกแบบนี้ค่ะ

ตำรวจเขาบอกนะว่าตอนที่พนักงานสอบสวน

อำนวยผู้เป็นภรรยาค่ะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องตำรวจเขาเลยบอกว่าจริงมันไม่ใช่เรื่องรถหรอกมันเป็นเรื่องอื่นหรือเปล่า

เรียกคุณอำนวยเนี่ย

พนักงานของร้านรับซื้อ

ยักยอกเงินปลอมใบเสร็จรับฝาก
แล้วก็เอาเอกสารของลูกค้าเก่าเนี่ย
ซึ่งมันมีมันมีบัตรประจำตัวประชาชน

สวนก็ดำเนินการอยู่ดำเนินคดีกับพนักงานของร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่
พนักงานสอบสวนก็เรียกมาสอบเพราะเห็นมีบัตรมีอะไรอยู่อย่างเงี้ย
ก็มาดูว่าคุณเอารถมาจำนำจริงหรือเปล่า
จำนำจริงแต่มันจบแล้วมันคืนไปแล้ว
แต่พนักงานเนี่ยฉลาดโกง
ก็ไปเอาไอ้ใบเสร็จหลักฐานลูกค้าเก่าเนี่ย
เอามาเอามาทำเออนี่ครับ
นี่ตัวคุณอำนวยเขาก็ไม่พอใจรถคันนี้ไม่ใช่รถของกลาง
และขณะนี้ว่ารถมันหายเนี่ยรถก็มาจอดแล้วมาหายเนี่ย

เขารับกันไว้ไปแล้วตั้งแต่วันที่หกธันวาปีหกศูนย์นะครับ
แล้วมีหลักฐานนะครับอ่าขอให้โชว์หลักฐานหน่อยว่า
มีหลักฐานการรับไปนะครับคุณอำนวยเนี่ยมารับไปนะครับ
เราบอกรับไปในสภาพที่ ในสภาพเดิม

ก็เลยบอกว่าเขามีหลักฐานเรียบร้อยว่ารับรถกันไปในสภาพเดิม
ตำรวจเขาบอกมีหลักฐานชัดเจนทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่า
ที่ออกมาร้องเรียนแบบนี้เนี่ยตำรวจนครสวรรค์เขาเสียหายนะ

ก็จะไปปรึกษาผู้บังคับบัญชาจะฟ้องกลับดูหมินเจ้าพนักงาน

แต่สองสามีพระยาบอกว่าโอ๊ยถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะแห่รถที่เหลือแต่ซากรอบตลาดเลย

ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าอยากทำก็ทำได้มันเป็นสิทธิ์

เรื่องต้นก็อยากจะให้มาเจรจาพูดคุยกันไม่อยากจะให้ใครต้องเสื่อมเสียไปมากกว่านี้
ตำรวจบอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนเสมอ

แต่ละฝ่ายเขาเอาหลักฐานมายันของเขานะ